การนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีรอปภของหมู่บ้านเดินเข้าไปในบ้านของลูกบ้านและมีการทะเลาะ
ตรงกันเลยนะคะคุณผู้ชมลองดูภาพเอาก่อนก็แล้วกันนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
นายสังเวียนอายุสามสิบแปดปีเป็นรอปภของหมู่บ้าน
ถูกนายบรรจงอายุหกสิบห้าปีไล่ให้ออกไปจากบ้าน
สังเวียนไม่พอใจเนี่ยมันเลยมีการทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ
บรรจงร่วงลงไปแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านมาเห็น พอชาวบ้านมาเห็นเนี่ยนายสังเวียนก็เลยหนีไป
แต่มันจะมีจังหวะล้มลุกลุกคลานกันอยู่นะคะ
ก็เหมือนก็พยายามจะป้องกันตัวเองด้วยอะไรด้วยผลักกันไปมาด้วย
แต่หลักในบรรจงจะล้มนะล้มอยู่หลายรอบ
นายบรรจงเนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยพอนายสังเวียนเดินหนีไปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนายบรรจงก็จะเดินโซซัดโซเซเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยเข้าบ้านไป
แล้วโทรศัพท์ไปบอกลูกชาย ครับ
นี่นะคะ ในสังเวียนก็เดินไป กระเพกนิดนึง โอ้โห ครับ
คือตัวคนเจ็บตัวนายบรรจงเนี่ยค่ะ
เจ็บหนักกว่าเพราะอายุเยอะอายุหกสิบห้าแล้วอายุ เยอะกว่า เสื้อขาด หมดเลย
โทรศัพท์บอกลูกชาย ว่าเนี่ยนายสังเวียนบุกเข้ามาในบ้านนะ ครับ
มาทำร้ายนะพาไปหาหมอหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองสองห้องนะคะ
ที่อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปหาหมอค่ะในบรรจงเนี่ย
หัวแตกศอกแตกสะโพกแตกเข่าแตก
ตามตัวรอยช้ำเต็มตัวเลย

โรคหัวใจโรคตับโรคไตก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
ทีมข่าวคุยกับนายบรรจงก่อนค่ะ

นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับภรรยา
จู่นายสังเวียนเมาค่ะ
เดินมาจากไหนไม่รู้เดินมาในบ้าน
ก็เลยรำคาญไล่ให้ออกไปจากบ้าน

ภรรยาของนายบรรจงก็เลยรำคาญขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนอกบ้านเลย
นายบรรจงก็กำลังจะหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์ขี่รถตามภรรยาออกไป
แต่ในสังเวียนกระชากกุญแจรถจักรยานยนต์แล้วโยนทิ้งเลยนะ
แล้วก็ผลักในบรรจงล้มไปกองกับพื้น
บรรจงก็พยายามไล่ในสังเวียนให้ออกจากบ้าน

คือนายบรรจงบอกว่าดูตามภาพก็น่าจะรู้ว่าสู้ไม่ไหวหรอก
อายุเยอะแล้วก็พยายามจะป้องกันตัวเอง
จนตัวเองเนี่ยร่วงล้มไปตั้งหลายทีนะคะ
ฟังเสียงนายบรรจงค่ะ
ครับ ก่อนก่อนก่อนหน้านั้นมีมีเรื่องกันมาก่อนบ่ บ่เคยมีเรื่องกันมาเลย บ่ บ่มีเรื่อง ส่วนนายสังเวียนค่ะก่อเหตุเสร็จ
ก็เดินผ่านหน้าบ้านในบรรจงแล้วก็กลับบ้านไป
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายสังเวียนว่าอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
นายสังเวียนยอมรับว่าดื่มเหล้า ครับ
ดื่มเหล้าหลังเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน
แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะนายบรรจงลูกบ้านไม่สบายนี่
แวะไปเยี่ยมหน่อยด้วยความที่ตัวเองเป็นรอปภ.
แล้วรู้ว่านายบรรจงไม่สบายเลยอยากจะแวะไปเยี่ยม
แต่ไปด้วยความเมา ยอมรับว่าเมา
จังหวะที่กำลังจะเดินมาเห็นในบรรจงเซเหมือนจะล้ม
ผมไม่ได้ทำร้ายนะ ผมไปประคองนะ เอาเหรอฮะ
แต่ผมต่างหากที่ถูกผลัก ผมเป็นฝ่ายที่โดนต่อย

คุณผู้ชมลองดูภาพหน้าบ้านอีกทีนะคะ
ว่ามันตรงกับที่นายสังเวียนพูดหรือเปล่า
นายสังเวียนบอกนายบรรจงเหมือนจะล้มเขาป่วย
ผมจะไปประคองแต่ผมมาถูกทำร้ายโดนผลักโดนต่อย
ล่าสุดเนี่ยค่ะ นายบรรจงเอง
ก็นำใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ

ตำรวจสพบ้านเหลื่อมอะค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ทั้งสองคนนี้มาเจอตำรวจหน่อยซิเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แต่ยังไงก็จะมีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ